สำหรับต้นต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่นี้นะคะ
มีการคาดการณ์ว่าเกิดจาก รายงานต่างด้าวที่ลักลอบ

เข้ามาทำงานในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมาย
แล้วเอาโรคโควิดสิบเก้าเข้ามาด้วยนะคะ
เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญนะคะ
เพราะมองว่ามีขบวนการซึ่งเป็นคนไทยอยู่เบื้องหลัง
ที่นำพาแรงงานต่างด้าวเข้ามาหรือเปล่า

นายกรัฐมนตรีนะคะมอบหมายให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะ

ท่านนายกบอกว่าอ่านรายงานแล้วบางส่วน
แต่ตอนนี้ รายงานที่อ่านมาเนี่ยมันยังไม่ไปถึงเลย
สำหรับต้นต่ออยากให้ไปถึงต้นต่อจริงนะคะ
และทุกครั้งที่นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ค่ะ
ย้ำเสมอประชาชนทุกคนเฝ้าระวังและป้องกันตนเองจากโควิด สิบเก้า ด้วยนะ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กรุงเทพพื้นที่เขตติดต่อ
และฝากดูแลแรงงานต่างด้าวในพื้นที่
เนื่องจากที่ผ่านมาแรงงานต่างด้าวมีส่วนช่วยในการพัฒนาประเทศเช่นกัน
เพราะรายได้หลายอย่างมาจากอุตสาหกรรมอาหารทะเลและการประมง

และการติดเชื้อรอบใหม่นี้ไม่อยากให้ไปโทษแรงงานต่างด้าวนะคะ
ส่วนการตั้งคณะกรรมการสอบสวนพิเศษเอาผิดขบวนการลักลอบ
นำแรงงานผิดกฎหมายเข้าประเทศ
มอบหมายให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีดำเนินการเรื่องนี้ค่ะ
เบื้องต้นได้รับรายงานด้านการข่าวมาแล้วกำลังดำเนินการอยู่
แต่ยังไปไม่ถึงคนที่อยู่เบื้องหลัง
ขอให้มีการสืบสวนต่อเพื่อสาวถึงผู้อยู่เบื้องหลัง
และจับเป็นรายๆไปยืนยันต้องกำจัดคนไม่ดีออกไป

นอกจากนี้ค่ะนายกตอบคำถามสื่อมวลชนที่ถามว่า
การไม่ล็อกดาวน์ช่วงปีใหม่จะทำให้เกิดการแพร่ระบาดมากขึ้นหรือเปล่าท่านนายก
นายกระบุว่าถ้าควบคุมได้ไม่มีปัญหาขึ้นอยู่จะควบคุมได้มากน้อยเพียงใด

สิ่งสำคัญจะต้องไม่ออกนอกพื้นที่

พร้อมกันนี้ระบุถึงกรณีนักการเมืองและพักการเมือง
อย่าทำการเมืองในเรื่องโควิด
ขอให้ร่วมมือกันทำเพื่อประเทศชาติ
ถ้าร่วมมือกันแล้วประเทศจะเดินหน้าไปได้ค่ะ
ปิดท้ายนายกรัฐมนตรีอวยพรเนื่องในช่วงเทศกาลคริสต์มาสค่ะ
บอกว่าขอให้มีความสุข

การดื่มแอลกอฮอล์จะเป็นอันตรายต่อตนเองและการใช้รถใช้ถนน
ส่วนพอนั้นขอให้ประเทศชาติและประชาชนมีความสุข
มีการพัฒนาสู่ประเทศที่มีรายได้สูง
ให้ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ความเป็นอยู่ดีขึ้นเอาดีแบบหลายเท่าเลย
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยการพัฒนาตามระยะเวลาที่กำหนด
นายกรัฐมนตรีตอบครบทั้งเรื่องของโควิด สิบ
การสอบสวนขบวนการลักลอบและปิดท้ายด้วยการอวยพร